วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
มีสาววัยเบนเจอร์เพศที่จังหวัดขอนแก่นครับ

ระหว่างทางหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อจะรับสาย
ทำให้รถเสียหลักตกข้างทางนะครับ
โชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ

เลี่ยงเมืองในพื้นที่ตะบนศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น

ด้านหน้าแตกโดยที่เกิดเหตุไม่พบคู่กรณีและ

สุวนันบุญภาอายุ ยี่สิบห้า ปี คนขับไม่ได้รับบาด
จ็บแต่อย่างใด ตำรวจสอบสวนทราบว่านางสาวสุวนันท์เป็นพนักงานบัญชีบริษัท
แห่งหนึ่ง ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถกลับที่พักในตัวเมือง
ขอนแก่น โดยใช้ความเร็วเฉลี่ย หนึ่งร้อย กิโลเมตร
ต่อชั่วโมง แต่ระหว่างทางเสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้น จึงก้มหยิบเพื่อ
รับสาย จากนั้นรถก็เสียหลักตกลงข้างทาง หนูรับโทรศัพท์ปุ๊บมันก็เซไปกลางฟุตบาท แล้วหนูก็เลยหักมาหักมาปุ๊บมันก็จะชิด

เตือนผู้ใช้รถใช้ถนนไม่ควรประมาท
เพราะเพียงเสี้ยววินาทีอาจเกิดเหตุเช่นนี้ขึ้นได้
นี่นี่ยี่สิบเอ็ดพอดีเลยปึ๊บ
เออเบรกเจอถลายทวบ
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถบรรทุกน้ำแข็ง

แล้วถูกรถจักรยานยนต์พุ่งชนด้านข้างอย่างจัง

คนขับขี่แน่นิ่งไปและมีคนขับขี่รถจักรยานยนต์จอดดูเหตุการณ์
โดยมีคนขับรถบรรทุกน้ำแข็งวิ่งลงมาดูและโทรศัพท์เรียกกู้ภัย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงทางเข้าปั๊มแก๊สแห่งหนึ่งริมทางหลวงหมายเลข สองสี่
สายอุบลราชธานีสีคิ้ว ตำบลกางแอน อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
ทำให้นายนัทพลชวนชมอายุ สิบหก ปี นักศึกษาช่างยนต์ชั้นปีที่หนึ่ง
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่หลังจากกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลก็พบว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนที่จังหวัดระยองตำรวจเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนข้างวัดสะพานสี่
ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดง ที่เกิดเหตุพบศพนายอัธชัยเวียนนอกอายุ ยี่สิบหก ปี
ชาวชายภูมิเสียชีวิตในสภาพคอหักมีเลือดออกทางปากและจมูก
โดยมีรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโนสีน้ำเงินของผู้ตายล้มอยู่กลางถนน
ห่างออกไปเล็กน้อยพบรถมิซูบิชิปาเจโร่ที่มีร่องรอยถูกรถจักรยานยนต์ถลายมาชน
และมีรถหกล้อบรรทุกตู้ทึบจอดอยู่
ตำรวจสอบปากคำคนขับทั้งสองคนทราบว่า
ขณะขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
เห็นผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์สวนมาแล้วเสียหลักแหกโค้งจนล้มลง
หัวฟาดพื้นถนน รถจักรยานยนต์ถลายมาชนกับรถของตนเอง
ทางนี้เจ้าหน้าที่จะสอบสวนหาข้อเท็จจริง
และตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุอีกครั้ง